คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่กำลังใจหน่อยดีกว่า
ส่งกำลังใจเยอะให้กับแม่เป้ยปานวาดหน่อยดีกว่า

ลูกเราเจ็บป่วยเล็กน้อยบอกเลยว่าอยากจะเจ็บแทนด้วยซ้ำ
แต่นี้บอกเลยว่าโอ้โหน้องปาลินเจ็บป่วยถึงขั้นต้องเข้ารับการผ่าตัดคุณผู้ชม
แม่เป้ยก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเราแบบเสียงสั่นมาเลยนะ
น้ำตาคลอด้วยคุณผู้ชมเป็นไปได้ขอเจ็บแทนลูกค่ะ
คือก่อนหน้านี้แม่เป้ยได้โพสต์ภาพน้องปาลินนะคะ
แล้วก็ร่ายยาวความในใจเป็นห่วงลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้น้องเตรียมจะเข้ารับการผ่าตัดต่อมอดินอยแล้วก็ต่อมทอมซินนั่นเองค่ะ
ตรวจพบมาว่าต่อมอดีนอยมันโตขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
พอตอบนี้โตมันเกิดอะไรขึ้นทำให้น้องเนี่ยมีช่องทางเดินหายใจเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
คือหายใจเข้าไปแบบไม่เต็มปอดพูดตรงหายใจติดขัดนะแล้วน้องอายุเท่านี้เองคุณผู้ชม
เป้ยก็เปิดใจด้วยเสียงสั่นน้ำตาคลอมาเลยบอกว่าคือคนเป็นแม่นะเห็นลูกผิดปกตินิดเดียวสังเกตเลย
ลูกเนี่ยหายใจดังก็เลยพาไปเช็คเพราะว่าอาการมันคล้ายกับลูกคนโตก่อนหน้านี้น้องโปรดเคยมีอาการแบบ
ก็ตอนนี้กระทบไปถึงแก้วหูแก้วหูอักเสบก็ต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์นะ
เจ้าปารินตัวแสบของเราเนาะก็ยอมรับเลยว่ากลัวที่สุดคืออะไร

คือตอนเจอเคสพี่โปรดตอนนั้นแม่เป้ยก็บอกใจจะสลายอยู่แล้ว
ต้องคอยให้กำลังใจน้องนะส่วนพี่โปรดเองเนี่ยเป็นพี่ชายที่น่ารักมากเลยให้กำลังใจน้องไม่พอให้กำลังใจคุณแม่ด้วยบอกว่ามันสบายสบายคุณแม่ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวก็หายตัวแม่เป้ยเองเนี่ยไม่อยากจะอ่อนแอให้ลูกเห็นค่ะแต่สุดท้าย เนาะเราคนเป็นแม่อดห่วงไม่ได้ค่ะเจ็บแทนได้อยากจะเจ็บแทนลูกจริงๆค่ะ ค่ะ
มองด้วยค่ะส่งผลต่อการเจริญเติบโต
แต่ว่าการผ่านี้เป็นอะไรที่มันโอเคนะคะ
คือหลังจากที่โปรดเคยผ่ามาแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า ผ่าออกไปมันโอเค
คือเห็นที่โบสถ์แล้ว มันเจ็บแล้วก็ สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือขั้นตอนการวางยา
ใดก็แล้วแต่นะแม่เป้ยนะขอให้ทุกอย่างราบรื่นน้องปาลินแข็งแรงสดใสเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
นะเชื่อว่าเป็นกลับมาเป็นตัวแสบนะของแม่แน่นอนนะคะ